ดูประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะวันนี้ก็พาดหัวใหญ่เลยเนี่ย
แท็กทีมหนึ่งร้อยสามเสียงไปไหนไปกันปชปพท.
ก็คือประชาธิปัตย์แล้วก็ภูมิใจไทยดึงเกม
คือตอนนี้ เพราะเขาบอกว่ามันอาจจะกลายเป็นขั้วที่สามไงคุณทั้งสองอันนี้จับมือกัน เป็นขั้วสำคัญนะ
จริงก็ถือว่าก็มีเสียงมีพลังอยู่ ถูกต้อง เขาก็แน่นนะ
ทีนี้เรื่องของการจัดคั่วการเมืองเรื่องการตั้งรัฐบาลเนี่ย
หลายคนพุ่งเป้าไปที่ภูมิใจไทยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า
ให้นายอนุทินหัวหน้าพักตัดสินใจไปเลยจะดำเนินการอะไรยังไง
มอบหมายให้หัวหน้าพักทำคนเดียวเลย แต่แต่แต่อย่าทิ้งกัญชานะ
อย่าทิ้งกัญชาเขามีเงื่อนไขทั้งหมดสี่ข้อคุณผู้ชม
ที่ใครอยากจะตั้งรัฐบาลแล้วต้องการพักภูมิใจไทยเข้าไปร่วมเนี่ย
ข้อนี้ต้องทำให้ได้มีอะไรบ้างไปฟังกันเลย
นายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพักแถลงมติพักออกมาแล้วนะคะว่า
มอบหมายให้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
มีอำนาจดำเนินการเรื่องตั้งรัฐบาลภายใต้จุดยืนสี่เรื่อง
เรื่องแรกต้องเป็นพักการเมืองที่เทิดทูลสถาบัน อืม

ต้องรับนโยบายกัญชาเสรีของพักไปปฏิบัติ
ไม่ใช่แค่รับเฉยนะรับไปปฏิบัติ

และสี่รัฐบาลที่จะตั้งขึ้นต้องมีเสถียรภาพค่ะ

จะเริ่มโทรติดต่อภาคการเมืองต่าง

หลายคนก็บอกว่านี่จะไปจับตั้งเป็นคั่วที่สามหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นแกนกลางในการจัดตั้งรัฐบาล
เป็นแค่ผู้ประสานงานเท่านั้น
ซึ่งนายอนุทินเองแย้มออกมาแล้วนะคะว่า
จริงก็มีคำตอบในใจบ้างแล้วแหละ

คุณจะไม่เห็นภูมิใจไทยอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน
ภูมิใจไทยจะต้องอยู่ในรัฐบาลเสียงข้างมาก
และเสียงของสภาผู้แทนราษฎรห้าร้อยคน
ต้องเหนือกว่าเสียงของสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คนค่ะ ตอนนี้เนี่ยต้องนิ่ง
การนิ่งคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูว่า ความคิดเห็นชาวบ้านเป็นอย่างไร
ที่ผมที่ผมจะรับฟังจากสสทุกคน

เพราะที่ประชาธิปไตยนะเราต้องฟังทุกทุกมิติ
คนห้าร้อยคนต้องนำคนสองร้อยห้าสิบคน
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็พูดสั้น

เอาคนไทยแบบจะไปจะถอย

คุณไปไหนฝั่งนั้นคือได้เป็นรัฐบาลเลย
แล้วคือคนไทยก็ยังไงล่ะ

หลังจากเก้าพฤษภาคมจะรู้ไง
วันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ดแล้วนะ ยี่สิบเอ็ดแล้วอะ

ประชาธิปัตย์เองก็ยังคงไม่ชัดเจน

ส่วนประเด็นเรื่องการร่วมรัฐบาล

จุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกเลยว่า

ต้องรอมติที่ประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพักกับสสกร
ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดเลยว่าจะประชุมกันวันไหน
แต่ยืนยันนะคะว่าทุกคนจะปฏิบัติตามมติภักดิ์

ไม่ทราบกระแสข่าวเลยที่บอกว่านายอภิษฎเวชชาชีวะ
หัวหน้าอดีตหัวหน้าพักเนี่ยจะลาออกจากการเป็นสอสอ
ถ้าพรรคมีมติร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐ ความเห็นร่วมกันของทุกคน นะครับก็หลอมรวมมาเป็นความเห็นเดียวกัน เมื่อมีมติอย่างไรเนี่ย ทุกคนก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามมติ ไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่หัวหน้าพรรคก็ต้องปฏิบัติให้เป็น

ออกมาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก
พูดถึงผู้ใหญ่ในพักที่เคยเคารพนับถือมาเกือบสามสิบปี
บอกว่าแท้จริงแล้วก็เป็นเพียงภาพลวงตา

ต้องกลายเป็นคนที่ถูกต้องที่ต้องถูกพิฆาต
บารมีมากล้นที่ควรจะวางตัวเป็นกลางเพื่อสร้างเอกภาพ
กลายเป็นตัวตอกลิ่มให้เกิดความแตกแยกมากขึ้น

นายจุลินบอกว่าเรื่องนี้เห็นแล้วล่ะ
ก็ไม่ได้มองนะว่าเป็นความขัดแย้งอะไรภายในพัก

แต่ยินดีจะช่วยงานพักถ้าได้รับมอบหมายค่ะ
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าในการประชุมคณะกรรมการบริหารพักวันนี้
มีการวิภาควิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างกว้างขวาง
ว่าผู้ใหญ่ในพักที่นายพีรพันธ์เคารพมาเกือบสามสิบปีเนี่ย

นี่แหละมันคือเกมการเมืองอย่างแท้จริง

มีอีกสองพักมาให้ดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะครับ
ทางด้านของพักชาติไทยพัฒนา
นางสาวกัญจนาศิลปอาชาหัวหน้าพักก็บอกว่า
พักเนี่ยเตรียมที่จะประชุมเฉพาะหัวหน้าพัก

เพื่อสรุปความชัดเจนในการทำงานด้านการเมือง
ในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
หลังเสร็จสิ้นรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
เนื่องจาก ยี่สิบห้า พฤษภาคมจะมีการประชุมสภาผู้แทนราชดร
เพื่อเลือกประธานสภาแล้วก็รองประธานสภา
ขณะที่นายพิเชษ สถิรชวาลครับหัวหน้าพรรคประชาธรรมไทย
ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดพักการเมืองที่ประกาศตัวหนุน

ยืนยันจนถึงตอนนี้เนี่ยสิบเอ็ดพักเล็กทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

เพราะที่ผ่านมาทุกพักอยากเห็นบ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้
และมั่นใจว่าการเมืองมีเพียงสองคั่ว

หากจะมีขั้วที่สามก็หมายถึงขั้วที่ต้องการจะล้มรัฐบาลนั่นเอง
นี่รู้หรือไหมครับผมเคยบอกว่า
ไปเมืองการน่าเมืองนี้มันต้องมีบุคคล
เงินมากที่จะทำการเลือกตั้ง
Campaign. ทุกทีจะเห็นคุณธนาธรให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทย แต่นี้อย่างที่เห็นผู้สื่อข่าวเป็นต่างชาติเยอะใช่ค่ะ เป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายธนาธร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ ซึ่งสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่
ผ่านมานะคะ ก็ระบุพูดถึงเงินจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทที่นายธนาธรให้พรรคอนาคตใหม่กู้ยืม
เพื่อให้พักสามารถเดินหน้าทำกิจกรรมในช่วงการเลือกตั้งได้อย่างไม่มีสะดุด
ซึ่งนายศรีสุวรรณจัญญานักร้องของเรานักร้องย่อมาจากนักร้องเรียนนะคะ
เป็นเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็บอกว่า
มันขาดต่อมาตรา หกสิบหก ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองหรือเปล่า
เพราะรายได้ของพักการเมืองไม่ได้ระบุให้บุคคลหรือพักการเมืองใด
สามารถกู้ยืมเงินมาใช้ในกิจกรรมการเมืองได้
ก็เก่งนะฮะร้องได้ทุกทุกเรื่องเลย คือหลายคนอะ
ก็วิภาควิจารณ์เหมือนกันแหละว่าทำไมร้องอยู่พักเดียว
มีเหตุผลอะไรหรือเปล่าแล้วก็ตกลงอยากให้การเมืองเดินหน้าไหม

แล้วทำไมพักอื่นถึงไม่มีการไปจับตาดู อันนี้ชาวเน็ตเขาก็พูดกันเยอะว่า
คุณศรีสุวรรณมองเห็นแค่พักเดียวหรือเปล่าหรืออย่างไรนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนางสาวพันนิกาวานิชโคศกของพักอนาคตใหม่ก็บอกว่า
ไม่ได้กังวลใจที่นายศรีสุวรรณจะยื่นตรวจสอบเรื่องเงินกู้ยืม หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าการบรรยายของหัวหน้าพักเนี่ย
เป็นแค่การชี้แจงถึงความคืบหน้าเรื่องตัวเลขที่พักกู้ไปใช้จ่ายเฉย
ในการเลือกตั้งแล้วก็ค่าใช้จ่ายในพักไม่ได้ปล่อยกู้เพื่อหากำไรจากดอกเบี้ยอะไร
เพราะพักไม่ใช่องค์กรแสวงหาผลกำไรค่ะการคิดดอกเบี้ยก็เลยเป็นแบบเงินกู้ระยะยาว
ไม่มีความกังวลเกี่ยวกับการยื่นร้องเรียนจากของนายศรีสุวรรณแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในการเจรจากับพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยแล้วก็ชาติไทยพัฒนา
เพื่อร่วมกันตั้งรัฐบาลขั้วที่สามเนี่ย โฆษกพรรคอนาคตใหม่ก็บอกว่า
ทั้งสามพรรคน่าจะตอบรับค่ะคาดว่าจะดำเนินการได้ทันก่อนเปิดสมัยประชุมในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ลองนึกภาพอนาคตใหม่ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยและชาติไทยพัฒนา

ว่าคนก็ไม่ย่อยนะ เออคนของเขานี่ก็ไม่ย่อย
แล้วหลายคนก็บอกว่าก็อยากจะเห็นคนจากแต่ละพักเนี่ยมารวมกันมารวมกัน

มารวมกันแล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติ
เพราะสุดท้ายแล้วประชาชนอยากให้ทุกอย่างเดินหน้าต่อไปได้
และอยากรู้ว่าเรื่องของปากท้องพวกเขาเนี่ยพวกเราเนี่ยยังไงต่อ
ใช่เพราะตอนนี้เศรษฐกิจโลกมันไม่ดีเลยและ
เราจะมาเราจะช้าหรือว่าล้าหลังหรือว่าหยุดชะงักเนี่ยไม่น่าจะได้
รีบทำให้มันเสร็จสิ้นไปนะครับ